ก็เด็กหายเหมือนกันแต่ว่าน่าตกใจคือหายทีเดียวสี่คนรวดเลยนะคะ
ชายสองหญิงสองอายุอนามสักประมาณเจ็ดถึงเก้าขวบเท่านั้นค่ะ
แล้วคุณผู้ชมดูบัตรประจำตัวประชาชนนะคะสังเกตไหม
น้องเกิดวันที่หนึ่งมกราคมทั้งสี่คนเลยนะคะ
คือน้องเป็นชาวเขาทีนี้คาดการณ์ว่าตอนที่ไปแจ้งเกิด
เวลาเขาไปแจ้งเกิดเนี่ยเหมือนจะแบบรวมกันไปแจ้งทีเดียว

เอาวันเดียวกันเหมือนคนสมัยก่อนก็ไม่รู้วันเกิดตัวเองใช่ไหมคะ
ก็จะเกิดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าใช่วันเกิดที่จริงหรือเปล่า
นั่นไม่ใช่สาระสำคัญสาระสำคัญคือ
น้องหายไปเมื่อวานนี้สักประมาณสองทุ่มค่ะตอนนี้พลังโซเชียลกำลังแชร์กันนะคะจนถึงตอนนี้ที่เราอ่านข่าวยังไม่พบตัวน้องนะคะยังไม่พบตัวน้องค่ะคุณผู้ชมจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบ้าน
พักคนงานสวนส้มหนูนาบ้านม่วงชุมตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
แล้วฝางเนี่ยโอ้โหป่าเขาทั้งนั้นเลยอะ

ทางคดเคี้ยวนั้นเลยอะถึงแม้ว่าจะมีถนนเนี่ย
ใครเคยไปฝางเนี่ยก็จะเห็นเลยนะคะ
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครเจอเบาะแสน้อง
แจ้งข้อมูลให้ก่อนนะคะ สามารถแจ้งไปได้นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ของป้านีสวนส้มหนูนานะคะสองเบอร์ทิ้งให้
คุณผู้ชมแบบนี้ ศูนย์ ห้า สาม สี่ ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง กับอีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์มือถือนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง หก หก ศูนย์ นะคะ
เข้ามาคอมเมนต์นะคะมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะนี่นี่
ทำไมภาคเหนือเด็กหายบ่อยมากหรือที่บอกว่าขบวนการเอาเด็กไปขายเนี่ย
จะมีจริงอยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะตำรวจเนี่ยตรวจสอบเรื่องนี้แบบจริงจังสักทีนะคะ
ชาวเขาอีกเช่นเคยเด็กผู้ชายสองคนเด็กผู้หญิงสองคน
อยู่บ้านเดียวกันหมู่บ้านติดกัน
แถมทั้งสี่คนเกิดวันที่หนึ่งมกราคม

เหตุการณ์ที่มีการเหตุผลที่มีการแจ้งวันเกิด

เบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่มีการสอบถาม
ไปยังแม่ของฝั่งน้องผู้หญิงก่อน
น้องเนี่ยชื่อว่าเด็กหญิงแสงอ่องกับเด็กหญิงจามนะคะ
แม่เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าช่วงเย็น
หลังจากที่กลับมาจากทำงานแม่ก็มีการทำกับข้าว
หลังจากที่ทำกับข้าวเสร็จปุ๊บตามให้ลูกมากินข้าว
แต่ปรากฏว่าตอนนั้นไม่พบตัวแล้ว
มีเพื่อนบ้านบอกว่าเด็กหญิงทั้งสองคนเนี่ย
ไปบ้านของนายจิ่งนายจิ่งเป็นใครคะ
นายจิ่งเป็นพ่อของเด็กชายยอดกับเด็กชายทร
ซึ่งเด็กชายยอดกับเด็กชายทอนก็หายไปเหมือนกัน
ทีนี้พ่อนายจิ่งตอนนั้นก็คิดว่า
ลูกชายทั้งสองคนมาบ้านของฝั่งหญิง
ปรากฏว่าทั้งพ่อและแม่ถึงบางอ้อไม่ได้ไปบ้านซึ่งกันและกัน
หายไปทั้งหมดสี่คนเลยนะคะตกอกตกใจค่ะ
ช่วยกันออกตามหาแต่ตอนนี้จนถึงเราอ่านข่าวตอนนี้
ยังไม่พบนะคะตัดสินใจโทรไปแจ้งให้กับนายจ้างเนี่ย
ช่วยไปแจ้งตำรวจที่สพฝางหน่อยนะคะ

ก็ประสานไปที่ทหารกำนันผู้ใหญ่บ้านกู้ชีพ
ระดมลงพื้นที่ตรวจค้นหาบริเวณรอบที่พัก
แล้วก็ตามลำห้วยต่างนะคะ
แต่ก็ยังไม่เจอแต่ก็ยังไม่พบอะค่ะ
ได้ดำเนินการค้นหานะครับตลอดสายน้ำนะครับ
จนถึง จุดบริเวณฝ่ายน้ำล้นที่บ้านหัวฝ่าย
ก็ยังไม่พบนะครับและเป็นเด็กอายุห้าถึงเก้าปี
และอายุเยอะสุดก็คือสิบปี

ก็ยังมั่นใจว่าไม่น่าจะสามารถที่จะพาน้อง

และสระน้ำขนาดใหญ่ก็ไม่สามารถที่จะให้เด็ก
ตัดสินใจเล่นน้ำได้ถึงขนาดนั้นนะครับ
และแหล่งน้ำไม่ได้ติดกับที่พักอาศัยของเด็ก
ถ้าแหล่งน้ำติดกับที่พักอาศัยของเด็ก
เราก็มั่นใจว่าอาจจะเกิดขึ้นได้
โซนนี้นะครับเล่นอยู่ริมถนน
เล่นอยู่โซนนี้นะครับจากการสัมภาษณ์ของผู้ปกครอง

เดาสันนิษฐานกันว่าเด็กเนี่ยจะไปเล่นน้ำหรือเปล่า

แต่ว่าจาก ข้อมูลที่ทีมค้นหาให้เนี่ยไม่น่าจะใช่นะคะ
ก็เมื่อคืนยุติการค้นหาไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเช้านี้ก็ต้องมีการค้นหาต่อนะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ที่ฝางของเชียงใหม่ครั้งก่อนเนี่ยน้องจีน่าที่แม่แตงใช่ไหมคะ ก็เชียงใหม่เหมือนกันเนี่ยก็เลยสันนิษฐานว่าเอ๊ะหรือขบวนการเอาเด็กไปขายเนี่ยจะมีจริงก็เชียงใหม่เหมือนกันถูกไหม